คุณผู้ชมค่ะมากันที่ใบเฟิร์นพัศกรนะคะนิกกี้นัชัด
และก้อยอรัชพรกันหน่อยสามคนนี้ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์มันแปลกอยู่นะคะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยใบเฟิร์นกับมิกกี้เองเขามีข่าวคราวว่าเอ๊ะกิ๊กกักอะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะ
แล้วใบเฟิร์นเนี่ยพอมีข่าวว่าฝ่ายชายออกสื่อชัดเจนว่าจะเดินหน้าจีบสาวก้อย
ถึงกับบล็อกไอจีนิกกี้เลยทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้คู่นี้เขาก็ดูซี้กันดีนะคะ
ซึ่งเรื่องของการบล็อกไอจีเนี่ยใบเฟิร์นขอออกมาชี้แจงว่า
เป็นเพียงการงอนกันของเพื่อนที่สะสมมาหลายเรื่องหลายครั้ง
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าน้อยใจที่ฝ่ายชายคิดจะไปจีบคนอื่น
ทั้งที่มีข่าวอยู่กับตัวเองอย่างที่เมาส์กันให้สาวใบเฟิร์นเขาเคลียร์กัน

สนิทต้องเจอกันอยู่ตลอดเวลาแบบเหมือนแบบคนอื่นไม่ได้บล็อกแล้ว ไม่ไม่ได้ไม่มันถ้าเจอกันก็คงคุยมั้งค่ะ อ่าส่วนเรื่องหัวใจตัวจริงของใบเฟิร์นตอนนี้ใบเฟิร์นบอกว่ายังโสดนะคะ
และที่เห็นว่ากลับไปคุยกับเจโม่อดีตคนรู้ใจที่เคยมีข่าวมีคราวกันไป

ยืนยันว่าตอนนี้ยังเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะ
หนูก็พร้อมที่จะรอให้คนเข้ามาในชีวิตอยู่
เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ยังโสดสนิทนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่กับความสัมพันธ์ของคุณเจโม่เนี่ยก็ยังไม่แน่ไม่นอนในอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ